ไปดูดอกไม้ไปแล้วไปเที่ยวแล้วไปกินกันหน่อย
ที่ผ่านมาเนี่ยได้ยินแต่ไก่ต้มน้ำปลา
ล่าสุดเขามีเมนูพิเศษไก่ทอดแปปซี่
นึกสภาพสิว่ารสชาติ อันนี้ไก่ทอดเป๊ปซี่เออมันก็แปลกรสชาติเอ้ยมันจะซ่าหรือเปล่านะ เคยได้ยินไก่อบโค้กไง

ไก่ทอดแปปซี่เนี่ยอยู่ที่ร้านที่มีชื่อว่าร้านสถานีแปปซี่
อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนประจวบวิทยา
คือก็เน้นกลุ่มเป้าหมายก็คือเด็กนักศึกษานักเรียนนะฮะ
แล้วก็วิทยาลัยเทคนิคประจวบคิริขันนะฮะ
ก็เป็นไก่ทอดที่คิดสูตรโดยนางอันจิมาหงทอง
เป็นเจ้าของร้านอายุเพียงสามสิบปี
คือตอนแรกเขาก็เอ๊ะคิดจากสูตรไก่ต้มน้ำปลาก่อน
อันนี้มันก็แบบแต่ว่าอันนี้มันก็ดูเหมือนไก่ทอดปกติ
ถูกต้องไก่ต้มน้ำปลาไก่ต้มโค้กสุดท้ายไปลงตัวที่สูตรไก่ทอดเปปซี่
วิธีทำก็คือไก่ทอดแปปซี่เนี่ยเขานำปีกไก่บน
นะฮะนำปีกไก่บนไปหมักในเครื่องปรุงก่อน
ดูดิ โอ้ขอข้าวเหนียวด้วย สีแบบว่า
นี่คือนี่คือเอามือขูดเก้าอี้

อย่างที่เห็นเหมือนไก่ทอดทั่วไปแล้วไปชุบแป้งผสมไข่ไก่
แล้วก็ไปทอดด้วยไฟแรงให้สุกพอพอดี
จากนั้นเสด็จน้ำมันสักพักหนึ่งแล้วนำไปต้มในน้ำเปปซี่
ก่อนแล้วไปต้มในน้ำแปปซี่
เพื่อให้เนื้อของน้ำของแปปซี่มันซึมเข้าไปในเนื้อไก่
รสชาติหวานซ่าปนเข็มแน่นอนถูกใจวัยรุ่นยุคนี้แน่นอนนะครับนะฮะเจ้าของร้านบอกว่าคิดสูตร
มาเพราะว่าคือเขาชอบในการดื่มแปปซี่มาเป็นชีวิตจิตใจในส่วนตัวของเจ้าของร้านนะ
ก็เลยมาเปิดร้านขายของแล้วก็ตั้งชื่อว่าสถานีแปปซี่
ไม่รู้เขาเป็นอะไรกันหรือเปล่านะกับยี่ห้อนี้นะ
แล้วก็ยังตกแต่งร้านด้วยโปสเตอร์ป้ายโฆษณาของเครื่องดื่มนี้
บางชิ้นอายุมากกว่าสี่สิบปีซึ่งมันหาไม่ได้แล้วอะ
เป็นความทรงจำของเขาเหมือนกันเขาก็เลยมาคิดสูตร
แล้วก็ยังมีไข่เจียวทรงเครื่องให้เลือกชิมกันคืออยากใส่อะไรก็ใส่เข้าไป
เอาใจวัยรุ่นอะ เออน่ากินน่ากินโอ้โหทั้งไข่เจียวทั้งไก่ทอดแม่ น่ากิน
มันเมนูยามเช้า สีเนี้ยคือแค่เห็นสีเนี่ยกลิ่นลอยมาเลยอะ
คือจะบอกว่าจริงปกติกินไข่ไก่ทอดธรรมดากับเปปซี่มา
มันก็อร่อยอยู่แล้วเนาะแบบพอกินไก่ทอดกินของทอดเสร็จปุ๊บกินน้ำซ่า
แต่คราวนี้พอทอดเสร็จเอามาต้มในน้ำแปปซี่
น่าลองนะอยู่ที่ไหนนะคะคุณทัศนัย
ไปอยู่ที่อยู่ที่ประจวบ ตรงข้ามกับโรงเรียนประจวบวิทยา อ่าประจวบประจวบ
แล้วก็วิทยาลัยเทคนิคประจวบคิริขัน
ไปไม่ยากไปไม่ยากใครที่จะแวะไปเที่ยวทะเลก็แวะไปกินร้านนี้

อยากลองใครไปประจวบคีรีขันธ์ซื้อมาฝากส่งมาให้พวกเราสองคนได้นะคะครับ